ทีนี้คุณผู้ชมมาดูสถานการณ์ภาพรวมกันหน่อยนะคะเมื่อวานนี้หลายคนยิ้มได้ค่ะคุณสุภัสรา
แต่สิ่งที่เป็นเรื่องน่าเศร้ามีคนเสียชีวิตเพิ่มอีกสองรายด้วยกันนะคะ
เมื่อวานนี้ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดหรือสบคแถลงการ
ว่ามีผู้ป่วยรายใหม่ ห้าสิบสี่ ราย เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยติดเชื้อ
หรือไปสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด ยี่สิบสอง ราย กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ ยี่สิบเอ็ด ราย
อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคหกรายด้วยกันค่ะ
เป็นผู้ป่วยที่เดินทางจากอินโดนีเซียนี่ไง
ซึ่งอยู่ระหว่างการกักตัวสถานที่ของรัฐห้ารายเป็นชาวจังหวัดปัตตานีทั้งหมดค่ะ
ในข่าวร้ายก็มีข่าวดีเพราะมีผู้รักษาหายกลับบ้านได้แล้วเพิ่มขึ้นห้าสิบสองราย
ผู้เสียชีวิตสองศพเป็นรายที่สามสิบเอ็ดและรายที่สามสิบสองของประเทศไทย
รายที่สามสิบเอ็ดเนี่ยคุณผู้ชมเป็นชายชาวฝรั่งเศสอายุเจ็ดสิบสี่ปีเริ่มป่วยตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม
มีอาการไอ หอบเหนื่อยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดชนบุรี
ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อมาวันที่ เจ็ด เมษายนมีอาการหอบเหนื่อยมากขึ้น
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วก็เสียชีวิตในวันเดียวกันนะคะ
อันนี้ รายที่สามสิบเอ็ดส่วนรายที่สามสิบสองค่ะเป็นชายไทยอายุแปดสิบสองปีนะคะ
เริ่มป่วยในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมมีอาการไข้อุณหภูมิวัดได้ตอนนั้นคือ สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียส
มีอาการไอเหนื่อยเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดสมุทรปราการ
จากนั้น สามสิบ มีนาคมมีอาการเหนื่อยหอบมากขึ้น
และต้องใช้เครื่องช่วยหายใจสุดท้ายเสียชีวิตก็คือในวันที่แปดเมษายนนะคะ
คุณผู้ชมนี่คือสองรายที่เสียชีวิตเพิ่มเติมค่ะ
ส่วนผู้ป่วยสะสมสำหรับประเทศไทยตอนนี้นะคะยอดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม รายใน หกสิบเจ็ด จังหวัด
แล้วจะบอกว่าอันนี้ไม่รวมที่พังงานะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยพังงาโดนฆ่าศึกตีแล้วนะคะ
ที่ยังไม่มีผู้ติดโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ตอนนี้กลับบ้านได้แล้ว เก้าร้อยสี่สิบ ราย
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
เสียชีวิตสะสมสามสิบสองศพด้วยกัน
คุณหมอทวีสินบอกว่าอีกหนึ่งประเด็น
ก็คือกระทรวงการต่างประเทศ
รายงานตอนนี้บอกว่าจำนวนคนไทยในต่างประเทศ
ที่มีความประสงค์ต้องการเดินทางกลับประเทศทางเครื่องบินเนี่ย
จำนวน ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คน
ตอนนี้รอผ่านด่านทางชายแดนมาเลเซียอีก สี่พัน กว่าคน
แต่คาดว่าตัวเลขจริงคนไทยที่ต้องการจะเดินทางกลับประเทศไทยเนี่ย
ตัวเลขจริงมีหลักหมื่นคนนะคะหมื่นกว่าคนค่ะ

ศักยภาพในการรองรับคนไทยในต่างประเทศเดินทางกลับ
ตอนนี้รัฐบาลบอกว่าศักยภาพสามารถรองรับได้เพียงสองร้อยคนต่อวัน
ก็ต้องไปดูเรื่องของสถานที่กักตัว
เรื่องของงบประมาณที่ต้องใช้นะคะ
ก็ต้องการให้คนไทยกลับประเทศนั่นแหละ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีความจำเป็นต้องการกลับอย่างเร่งด่วนเนี่ย

ซึ่งตอนนี้รัฐบาลกำลังหาวิธีการ
เรื่องของการจัดสรรงบประมาณบางส่วน
ให้กับคนกลุ่มนี้ได้ใช้ดูแลตัวเองในต่างประเทศไปก่อน
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็น่ากังวลเหมือนกันนะคะ
สต๊อกยาฟาวิพิราเวียนะคะ
ซึ่งเป็นยาที่ใช้รักษาโรคโควิด สิบเก้า
ตอนนี้คุณหมอบอกว่ามีสำรองอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น เมตร
ซึ่งคาดว่าน่าจะเพียงพอต่อความต้องการ
มีการกระจายไปยังโรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
ตามจำนวนผู้ป่วยที่รับการรักษาอยู่
แล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลทั้งสิ้น เจ็ดสิบหก จังหวัด
บุคลากรทางการแพทย์เขามีความจำเป็นที่ต้องใช้ก่อนเรา
แล้วมีเก็บไว้ที่บ้านเอาไปบริจาคตามโรงพยาบาลต่างก็ได้นะคะ